คุณผู้ชมครับนอกจากที่เรามีวันหยุดยาว สี่ ห้า หก เจ็ด สี่วันแล้ว
พรุ่งนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน
เขาจะโอนเงินให้สามพันบาทจากรัฐบาล
ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉย
จะได้เงินไปคนละ สามพัน สามพัน นะฮะทั้งหมดเนี่ยประมาณสักหนึ่งล้านสองแสนคน
หลังจากเราไม่ทิ้งกันได้กันไปครบแล้วงวดที่ผ่านมาครบสามเดือน
เป็นคิวของคนที่ถือบัตรคนจนบ้างนะฮะ
ทางด้านของนายลวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
บอกว่ากรมบัญชีกลางจะทยอยโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนคน
ให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการต่างของรัฐ
ที่เขาได้กันไปสามเดือนอะไรก็ว่ากันไป
นะฮะแต่ว่ามาตรการนี้เนี่ยสำหรับบัตรคนจนเนี่ยเขาจะให้ หนึ่งพัน บาท สาม เดือน
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยระหว่างเนี้ยจะโอนเงินให้
พัน สามพัน สามพัน นะฮะให้ครั้งเดียวไปเลยนะครับนะฮะโดย
ผู้ถือบัตรคนจนย้ำแบบนี้คุณผู้ชมครับอธิบายให้กับ
คุณลุงคุณป้าฟังนะฮะไม่ต้องลงทะเบียน เพราะกรมบัญชี
กลางเขามีฐานข้อมูลอยู่แล้วว่าใครมีบัตรคนจน
บ้างเดี๋ยวโอนให้เลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ
สำหรับการโอนเงินนะวงเงินทั้งหมดที่ใช้ในรอบนี้
สามพันหกร้อย ล้านบาทเพราะมีคนได้สิทธิ์เนี่ยหนึ่งล้าน
สองแสนคนค่ะนะจากจำนวนผู้ถือบัตรคนจนทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสนคน ซึ่งเป็นไปตามที่ครม.เขามี
การอนุมัติไว้นะฮะให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือกลุ่มคนที่
ถือบัตรคนจนนะทั้งหมดนั้นต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้
รับเงินเยา๕๐๐๐บาทมาก่อนก็ถูกตัดไปหลายแค่ล้านกว่าคนนะฮะแล้วต้องไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ครอบครัวนั้นเป็นเกษตรกรด้วยอันนั้นก็ได้๕๐๐๐ไปแล้วนะต้องไม่ได้รับเงินในกลุ่มประบางตัดออกไปด้วยแล้วต้องไม่ได้อยู่ในสิทธิ์ประกันสังคมและไม่ใช่แค่ราชการตัดไปตัดมาก็เหลือล้านสองนะจาก๑๔ล้านกว่าคนนะ
ต่อไปเดี๋ยวดูทั้งเรื่องของงบประมาณกันก่อนนะปัจจุบันกระทรวงการคลังก็ได้งบประมาณมานะฮะในการใช้จ่ายในส่วนของบัตรคนจนเนี่ยประมาณปีละสัก๔๕หมื่นล้านบาทได้นะครับรอตั้งแต่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะโอนให้นะฮะ๓๐๐๐๓๐๐๐รอบเยอะดีใจด้วยนะฮะล้านสองแสนคนถูกต้องล้านสองนะครับ